โอ้โหเต็มเต็มคุณคิงดูนะดูอีกสักทีค่ะ
รถเก๋งมาทางตรง รายเดอร์ลักษณะสวนเลนเขาไป
จริงตัวเองน่าจะต้องอยู่ฝั่งเลนซ้ายแล้วไปอยู่ฝั่งนั้นคือข้ามเลนนะคะ
ก็คือคงดูมือถือทีนี้ในเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน
จุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนสุริเดชบำรุง กลางสี่แยกหน้าประตูสาเกตเทศ
เมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคือเสี้ยววินาทีจริงจริงนะคะ
มอเตอร์ไซค์ไม่ทันได้ระวังแล้วก็พุ่งไปชนกับรถยนต์ที่ขับมาตามเลนนั่นแหละค่ะ
ร่างของหนุ่มรายเดอร์คนนี้กระเด็นออกจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสเลยทีเดียว
รถเนี่ยก็ได้รับความเสียหายรถเก๋งเนี่ยด้านหน้ารถฟังเสียหายนะคะตรงกันชนฝากระโปรงหน้า
มอเตอร์ไซค์เองก็ล้มอยู่บริเวณนั้น ผู้บาดเจ็บเป็นชายคือคนขี่อายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีค่ะ
เขาบอกว่าขาซ้ายกระดูกผิดรูปเลยศีรษะมีแผลแตก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะ
คนขับรถเก๋งบอกนะคะก่อนเกิดเหตุเขาขับรถออกมาจากสี่แยกสารากลางจังหวัด
มุ่งหน้าไปตามถนนสุริยเดชบำรุงตรงนี้เห็นมอเตอร์ไซค์มายังไงเขาก็เบรกไม่ทัน
แล้วลักษณะพุ่งข้ามเลนมาชนแบบเต็มๆก็รีบนะคะ
คือเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนไปประสานกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
เบื้องต้นสภ.เมืองร้อยเอ็ดนะคะตรวจสอบจุดเกิดเหตุลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวจะเชิญทั้งคนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็คนขับรถยนต์คู่กรณี
มาสอบปากคำก็ดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ